พาไปดูความน่ารักของทั้งคุณครูกับนักเรียนกันหน่อยนะคะ

คือคุณครูเนี่ยเขากำลังวาดรูปให้กับน้องคนหนึ่ง
แต่น้องบอกว่าครูวาดเร็วหน่อย
หนูจะไม่ไหวแล้ว

คือน้องเขาตัวเล็กหรือว่าโต๊ะคุณครูสูง

น้องตัวเล็กก็กลัวว่าจะมองไม่เห็นคุณครูไงคะ

ก็เลยห้อยต่องแต่งแกว่งไปแกว่งมาแบบนี้แหละค่ะ
ดูสิคะเราก็เลยสอบถามไปที่คุณครู
คุณครูบอกว่าสาวน้อยคนนี้หนูคนนี้ชื่อว่าน้องเพ้นโตะ

อยู่โรงเรียนแม่ผู้หอรบวิทยาจังหวัดลำปาง
น้องอยากให้คุณครูวาดรูปให้
แล้วน้องก็เลยมาเกาะโต๊ะดูว่าคุณครูวาดรูปให้น้องเป็นยังไงบ้าง

น่ารักเนอะน่ารักน่าเอ็นดูมาก

ครูวาดเร็วกว่านี้ได้ไหมกล้ามขึ้นแขนหมดเลย

จริงง่ายกว่านั้น ไปลากเก้าอี้มาลูกแล้วมานั่ง

กดดันนะสิมานั่งรอกดดันว่าเมื่อไหร่จะวาดเสร็จ
คือเด็กจะเป็นอย่างนี้เด็กเวลาอยากให้คุณครูทำอะไรให้เนี่ย
เขาจะไปเกาะเขาจะไปดูเขาอยากจะให้คุณครูแบบว่าสนใจเขา
ครูก็เข้าใจแหละเพราะว่าเด็กเขาจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
หวังว่าคงจะได้ภาพที่ชอบไป
แล้วก็คงจะไม่ต้องยืนเกาะโต๊ะนั้นต่อไปนานนะคะ